คุณผู้ชมพาคุณผู้ชมไปทลายผับกลางเมืองพัทยากันหน่อยค่ะ
ตอนที่บุกไปทลายผับนี่โอ้โห
เจอว่ามีการค้าประเวณี
ช่วงนี้ที่พัทยาที่ชนบุรีเนี่ย
เขาทลายกันโอ้โหเมื่อวานก็ทลายนะ

ไปเจอถุงยาอนามัยใช้แล้วอยู่ในบาร์โฮสเลย

นี่อันนี้เจอค้าประเวณีเด็กที่อายุต่ำกว่าสิบเจ็ดปีนะคะ
ซึ่งก็ไปตรวจสอบในซอยบงกฎพัทยา
อยู่ที่บางละมุงชนบุรีค่ะ
มีการลักลอบค้าประเวณีเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่ก็ไปจับกลุ่มนะคะคนที่ดูแลร้าน
คือนางเกดซิรินอายุห้าสิบปีค่ะ
ทีนี้ถามว่าเอาทำไมถึงไปบุกจับไปบุคคลได้ล่ะ
เพราะว่ามีคนมาร้องค่ะว่าผับนี้ลักลอบค้าประเวณี
มีเด็กที่อายุต่ำกว่าสิบแปดมาอยู่ในนี้ด้วย
ตำรวจก็เลยต้องมีการสนที่กำลังแล้วก็วางแผนร่วมกัน
วิธีการของเขาเนี่ยนะเขาใช้สายลับเป็นชาวต่างชาติ
ก็เอาไปเลยเอาตังค์ไป สองพันแปดร้อย บาทจะไปติดต่อขอซื้อบริการ
ทีนี้พอเข้าไปติดต่อขอซื้อบริการปั๊บ
ส่งสัญญาณมาข้างนอกไงมาบอกเจ้าหน้าที่จับกลุ่ม
ว่าตอนนี้เหยื่อติดเบ็ดแล้วหมายความว่าอะไร
ที่ไปล่อซื้อน่ะเรียบร้อยแล้วสำเร็จแล้ว
ก็เลยบุกเข้าไปนำกำลังเข้าไปจับกลุ่ม
แล้วเงินสด สองพันแปดร้อย บาทคือก็ถ่ายเอกสารเอาไว้ก่อนแล้วนะ
ว่าเงินนี้จะเป็นเงินที่ใช้ในการล่อซื้อ
พอไปตรวจในผับนี้นะคุณผู้ชม

คอยบริการนั่งดื่มกับลูกค้าอีกเป็นสิบคนเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องตรวจฉี่ทั้งหมดเลย
ถามว่าเจอม่วงไหมไม่เจอนะคะ
แต่ว่าเบื้องต้นก็ต้องคุมตัวนางเกดซิรินคนดูแลร้านไปดำเนินคดี
โดนเรื่องของการเปิดสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาต
และอีกคนนึงเนี่ยก็คือนางสาวจิดาภาอายุ สี่สิบเก้า ปี

เพราะว่ามีการลักลอบค้าประเวณีเด็กอายุไม่ถึงสิบแปดด้วย
แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ต้องดูซิว่าเจ้าของร้านตัวจริงคือใครกันแน่
เห็นบอกว่าร้านนี้เดี๋ยวจะเสนอผู้ว่านะให้ปิดกิจการห้าปีด้วยนะคะ
อันนี้ก็เป็นการนำกำลังเจ้าหน้าที่เข้าไปบุกทลายบุกจับกลุ่มนะคะ